จะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงครับ

ค่ะซึ่งต้นมะขามก็ถือว่าเป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำ
พื้นที่ท้องสนามหลวงที่อยู่คู่กับท้องสนามหลวงมานานกว่าร้อยปีค่ะ
วันนี้ทางกรุงเทพมหานครจึงเร่งที่จะปรับพื้นที่โดยรอบต้นมะขาม
เพื่อที่จะรักษาต้นมะขามให้คงอยู่ไว้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครทำการปรับพื้นดินต้นมะขามรอบท้องสนามหลวง

เพื่อรักษาสภาพต้นมะขามไม่ให้ถูกเหยียบย่ำ
โดยนำเอาคอนกรีตรูปตัวหนอนมาปูรอบต้นมะขาม
โดยคาดว่าจะสามารถปรับพื้นดินให้เสร็จทั้งสองร้อยกว่าต้นนะคะ
ภายในวันศุกร์ที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะ

จริงแล้วเนี่ยซึ่งที่เราทำในตัวนี้เรื่องของการปูตัวหนอนเนี่ย
เพื่อป้องกันในเรื่องของการเหยียบย่ำของประชาชน
แล้วก็ทดแทนต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้วก็ตาย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นมะขามที่รอบสวนลุมเนี่ยที่เราทำอยู่
ณปัจจุบันนี้จะทำประมาณสักสองร้อยกว่าต้นครับ

ก็ประมาณสองร้อยกว่าต้น
การใส่ท่อตัวนี้เป็นลักษณะของการเติมอากาศให้กับรากไม้
แต่ทำเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ
เผื่อจะมีปัญหากับต้นไม้ในในอนาคต

เพื่อเป็นการเติมอากาศให้ให้กับรากไม้
เพื่อจะได้การดูดซึมของออกซิเจน
ขณะที่บรรยากาศการต่อแถว
เพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังคงมีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าในช่วงบ่ายจะมีฝนตกลงมา
ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความตั้งใจของประชาชนค่ะ
อย่างครอบครัวกำแพงที่เดินทางมาจากหนองแข็ม

แล้วก็ได้ขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงราชการที่เก้าในเวลาเก้านาฬิกา
ทั้งสองคนก็บอกว่าดีใจและทราบซึ้ง
ที่ได้ขึ้นไปกราบพระบรมศพ
เช่นเดียวกับนางสาวนันทรดีมันกระโทก
ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชศรีมา

แต่เนื่องจากหมดเวลาที่จะให้ขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

และหลังจากกราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วเสร็จนะคะ
ก็ได้ใช้เวลาที่เหลือเดินชมนิทัศกาลในหลวงราชการที่เก้า
ที่นำมาจัดแสดงแล้วก็รู้สึกใจหาย
ที่วันนี้ไม่มีในหลวงราชการที่เก้าอยู่แล้วค่ะ
เราก็รู้สึก แบบ มันเกวงมัน
มันมันเหงาอยู่ในอกนะคะ
มันเคว้งคว้างมันมันอยู่ในในใจค่ะ
เวงฟางโดยที่เราเราบอกไม่ถูกแบบมันหนาว
ลึกเข้าไปแบบเป็นเว้งวาง
แล้วก็ดูข่าวท่านทุกวันเวลาดูข่าวก็แบบร้องไห้ ร้องไห้ทุกวันตอนนี้ก็ชวนพี่มาพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนโอ๊ย ฉันไม่รอแล้วฉันไปแล้วจะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะแต่พอดีว่าก็ไม่ค่อยสบายก็เลยกินยากินยาแล้วพอ

ไฟ จาก ไม่เคยนั่ง
รถไฟมาเลยค่ะในชีวิตไม่เคยมาหัวลำโพงอะครั้งแรก
ส่วนนายธีรเชษฐรัตนกุลค่ะ
ที่เดินทางมากราบริมกำแพงพระบรมมหาราชวังทุกวัน
หลังเลิกงานตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
แม้ว่าจะได้ขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพมาแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ก็จะตั้งใจมากราบแบบนี้ทุกวัน
เพราะผืนแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของพ่อค่ะ
ข้ารองพระบาทของพระองค์ทุกชาติไปครับ ทุกๆครั้ง เกิดชาติหน้าฉันใด ลูกก็จะขอเป็นข้ารองพระบาทของพระองค์ทุกชาติไป แม้จะเกิดไม่ได้ไม่ทัน แต่ก็ได้เห็นพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยกับการงานค่อนข้างเยอะ เจ็บตั้งแต่วันที่สิบสามยันทุกวันเนี้ย
ผมรักพระองค์ยิ่งกว่าเหนือก้าวอื่นใด
คนไทยทุกคนไม่ไม่น้อยไปกว่าผมหรอก
ขณะที่บรรยากาศตลอดทั้งวันค่ะ
ยังคงมีประชาชนจากทั่วประเทศเดินทางมาเพื่อรอขึ้นไปกราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายค่ะ
รวมไปถึงประชาชนจากจังหวัดยาลาค่ะ
ที่เดินทางมาเป็นคณะรวมเจ็ดร้อยห้าสิบคน
โดยออกเดินทางจากจังหวัดยาลามาตั้งแต่เก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วก็มาถึงกรุงเทพมหานครตอนตีห้าทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า
แม้จะรอนานแค่ไหนก็อดทนได้
เพราะหอบเอาความตั้งใจมาไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร
เพื่อมากราบในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
เหลืออีกสามชั่วโมงนะคะก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมา
เพื่อรอขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งจะปิดการให้ขึ้นไปกราบถวายบังคมในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ